ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้อายุ
เขาบอกว่าอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนสาว
ด้วยการหาแหวนเพชรไปสวมนิ้วนางข้างซ้าย
ให้กับแฟนสาวที่คบกันมาปีหนึ่ง
แต่วิธีการของเขาก็คือเข้าไปในห้าง
ไปที่ร้านเพชรทำทีเป็นขอดูแหวนเพชร

สุดท้ายเนี่ยในห้างมีตำรวจอยู่มีเจ้าหน้าที่มีรอปภ.
แล้วไอ้คนร้ายวิ่งหนีไปชนประตูห้างประตูกระจก

เนี่ยค่ะทั้งตำรวจทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
รอปภของห้างที่นครราชศรีมา

อายุแค่เนี่ยไม่เกินยี่สิบห้าค่ะ
ฉกแหวนเพชรจากร้านขายเพชรที่อยู่ในห้าง
แต่ตอนที่วิ่งหนีเนี่ยนะมีตำรวจสพวังน้ำเขียวเขาอยู่ในห้างพอดี

เขามาห้างพอดีเขาเห็นคือคนตะโกนบอกไงว่าคนขโมยขโมยเพชร
ตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดีหันไปเห็นพอดีก็เลยมาช่วยจับนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยที่นิ้วใส่แหวนมาเลยค่ะ

คือไปทั้งสวมเลยใช่ไหม

แหวนสองวงนะคะวงละสี่หมื่นสองพันบาท
รวมแล้ว แปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองนครราชศรีมานะคะ
หนุ่มที่ก่อเหตุคนนี้ชื่อว่านายสิทธิกรโกหลัดอายุ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนก่อนนะคะ
นายสิทธิกรผู้ต้องหาเนี่ยเขาทำทีไปเลือกซื้อแหวนเพชร
ขอลองใส่เลยนะคะสองวงแล้วบอกที่ร้านว่าเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อ
ไปขอแฟนแต่งงานแต่พอพนักงานเขาเผลอ

วงเลยค่ะคงกะจะใส่เองวงหนึ่งให้แฟนวงหนึ่ง

พันธุ์ตำรวจโทนิรันดร์ถวันภูวนาถสารวัตรปราบปรามสภวังน้ำเขียว
เขาอยู่ที่ชั้นหนึ่งของห้างพอดี
แล้วคนตะโกนว่าคนร้ายขโมยของ
แล้วตำรวจเขาบอกเห็นเลยวิ่งผ่านหน้าเขาไปเลยแล้วคนร้าย

มีนักเรียนในสิบอยู่ตรงนั้นด้วย
อีกสองสามนายไปเนี่ยช่วยกันลุมจับ

เจอชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย จังหวะดีพอดีเลย แล้วขณะที่กำลัง รวบตัวนั้นก็ยัง
ราคา สองวงนั้นวงละสี่หมื่นสอง ก็เลยมั่นใจว่าไอ้นี่น่าจะไปวิ่งราวแหวนเพชรเข้ามาสักพัก
หนึ่งผู้เสียหายก็เข้ามาแล้วก็ แจ้งยืนยันว่า
เป็นเป็นเป็นของทางร้านซึ่งถูกคนร้ายวิ่งราวมาครับ แล้วเจอพี่พันตำรวจโทนิรันดร์เข้าไปนี่นี่สารวัตรปราบปรามนะ ใช่
โอ้โหเรียบร้อยเลยอยู่พอดีแล้วดูพี่วินเขาไปช่วยกันสิ
หลายคนเลยอะช่วยกันจับอะ นายสิทธิกรก็รับสารภาพค่ะครับ
ว่าคบหากับแฟนสาวชาวจังหวัดนครราชศรีมาได้ปีนึง
ก็เลยมาหางานทำที่เนี่ยกะว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวลงหลักปักฐานกับแฟนสาวที่นี่แหละที่โคราชนี่แหละ
แล้วนายสิทธิกรเพิ่งได้งานทำด้วยนะครับ
กำลังจะเริ่มงานวันแรกวันนี้แล้วเมื่อคืนไปก่อเหตุนึกออกมา
เขาอ้างว่าอยากจะได้แหวนเพชรสักวงไปเซอร์ไพรส์แฟน
อยากจะพิสูจน์รักแท้ไปสวมนิ้วนางข้างซ้ายให้แฟนสุดท้ายได้สวมที่ไหนอะ

แฟนขอเลิกทำไงเนี่ยใช่ไหมอย่างนี้เขาเขาคงต้องขอเลิกแล้วอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะทำยังไง ต้องอดทนนะ ทำงานรอเก็บเงินนี่ใจร้อนไง โอ้โหไม่น่านะไม่น่าคิด อะไร สั้นๆแบบเนี้ย